หนาวมาคือเริ่มจะมาที่ภาคกลางเป็นลมเย็นเท่านั้น
แต่ว่าที่ภาคเหนือก็คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนแชร์ภาพไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ
ที่จังหวัดเชียงรายอากาศหนาวเย็นค่ะ
นักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปชมความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
โดยเฉพาะที่แม่สายบรรยากาศคึกคักนะคะ

สวยจริงมีทะเลหมอกแบบนี้นะคะ
อยากให้จอทีวีมีเครื่องพ่นอากาศออกมานะ

เราจะได้สูดอากาศเย็นส่งตรงมาจากที่นี่เลยเชียงรายใช่ไหมฮ
ต้องรออีกหลายปีนะคะเทคโนโลยีแบบนั้นนะคะ
บรรยากาศแบบนี้เลยทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ไปเที่ยวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เนื่องจากมีสภาพอากาศหนาวเย็นลงต่อเนื่อง
โดยอุณหภูมินะคะกลางวันและช่วงเช้าเนี่ย
เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยหลั่งไหลไปเดินทางสัมผัสอากาศหนาว
โดยเฉพาะบริเวณจุดชมวิวบ้านผาฮีในตำบลโป่งงามที่มีร้านกาแฟเปิดให้บริการ
แล้วก็มีชาเขียวชาร้อนไว้บริการนักท่องเที่ยว
จิบบรรเทาความหนาวเย็นแล้วตาก็ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติ
โดยอุณหภูมิช่วงบ่ายนะคะก็ยังเย็นอยู่ดีนะ
องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็มีหมอกด้วย
ถ้าไปดูตอนเช้าไม่ทันตอนบ่ายก็ยังมีหมอกอยู่นะคะ
ส่วนกลางคืนอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติพากันจิบชาจิบกาแฟร้อน
ท่ามกลางสายหมอกบางจนเห็นทัศนียภาพความสวยงามของชุมชนหมู่บ้าน

นักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าประทับใจมากที่ได้มาเที่ยวที่เชียงราย
เพราะว่ายังคงความเป็นธรรมชาติสูง
และมีสรรเขาสูงหลายแห่งที่มีความสวยงามกว่าพื้นที่อื่น
อื่น แม่สายจังหวัดเชียงราย นะครับ
คาดว่าอยากจะให้หนาวจนถึงพี่ตูนไปวิ่งวิ่งไปถึงนะนั่นน่ะสิถ้าพี่ตูน
ตูนบอกว่าถ้าอากาศดีจะวิ่งได้เร็วแล้วก็จะวิ่งได้ระยะทางไกล
ก็เหมือนเมื่อวานนะที่วิ่งที่ประจวบอากาศดีนะครับ